ไปเที่ยวเนี่ยนะช่วงนี้ต้องบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราน่าเที่ยวมาก
โดยเฉพาะขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันดีกว่า
สัมผัสความหนาวเย็นกันค่ะ ไปที่นี่เลยจ้าลานกลางเต็นท์ดอยอ่างขางค่ะ ครับ
นี่คือบรรยากาศเช้าๆที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะคุณเห็นไหมว่ามันจะมีหมอกหนาปกคลุมไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
อากาศดี ใช่อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศา มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางขึ้นมาสัมผัสความหนาวเย็นแล้วก็ความสวยงามของดอยอ่างขางกันเยอะแยะมาก อู้
แค่เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็รู้แล้วว่าเหมือนเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันแบบบรรยากาศดีๆลมพัดเย็นๆมีหมอกพัดผ่านโอ้ยแค่คิดก็ฟินสุดๆแล้วจ้า
คือหลายคนมองภาพแบบนี้อยากละอยากจะไปเที่ยวกันแล้วบางคนเนี่ยก็ไปพักผ่อนค้างคืนกันที่ลานกลางเต็นท์ม่อนสน
ซึ่งเป็นจุดฮิตที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะไปชมทะเลหมอกกันนะคะเพราะว่าจะเปิดเต็นท์เนี่ยแล้วก็เปิดเต็นท์ออกมาพอเรานอนกลางเต็นท์ใช่ไหม
ยังไง เช้าอย่างเงี้ยคุณเปิดเต็นท์ออกมาเนี่ยคุณก็จะเห็นกับทะเลหมอกหนาแน่นกันเลยโอ้
บรรยากาศดีมากคุณดูภาพนะคือเหมือนแบบเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนกันนะค่ะ
เปิดมาแล้วเป็นหมอกเป็นปุยลอยไปลอยมาผ่านเต็นท์แบบนี้ค่ะแล้วในตอนกลางคืนเขาบอกว่าอากาศก็จะยิ่งแบบเย็นขึ้น
ยิ่งดึกยิ่งหนาวเอาล่ะใครอยากจะไปนะคะ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมของร่างกายแล้วก็เตรียมความพร้อมของเสื้อผ้าด้วยเนาะ
แล้วนอกจากนี้นะที่นี่เขายังมีไร่สตอเบอรี่ที่ส่งให้กับโครงการหลวง
สาวน่าจะชอบ ถูกต้องแล้วนี่ค่ะแล้วก็มีจุดเด่นที่ไร่เนี่ยจะเป็นไร่แบบขั้นบันได
คุณจะได้ไปเห็นวิวภูเขาได้ไปชมวิวด้วยและนอกจากนี้ก็ยังสามารถเลือกซื้อสตอเบอรี่สดที่บริเวณหน้าแปลงปลูกเลยนะ
จุดเด่นของสตอเบอรี่ที่นี่ก็คือจะมีรสหวานค่ะไม่เปรี้ยว

แล้วผลดกโหสุดยอดค่ะแปลงสตอเบอรี่ในโครงการหลวงเนี่ยนะ
เป็นแปลงแบบปลอดสารพิษ ด้วย โอ้ย ดีจัง มาก
หนาวแบบนี้หนาวนี้ใครยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะ
ที่สำนักงานเกษตรหลวงอ่างค้างอยู่ที่ตำบลแม่งอน
อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เจ้า เจ้า